เอาล่ะวันนี้วันจันทร์เราก็อยากจะให้คุณผู้ชมมีรอยยิ้ม
มีเสียงหัวเราะและความสนุกค่ะ
ก็เลยรวบรวมเรื่องราวน่ารักในโลกโซเชียลมาให้ชมกัน
เพราะฉะนั้นไม่ต้องรอแล้วค่ะไปติดตามในช่วงตลอดข่าวขำ
ตลอดข่าวเขียม
ขำวันนี้ขอพาคุณผู้ชมไปลองของท้าความกลัวกันสักหน่อย
กับบ้านผีสิงสุดเฮียนจะน่ากลัวขนาดไหนตามไปชมกันเลยครับ

ตอนแรกเนี่ยก็นึกว่าจะน่ากลัวซะอีก
เห็นทางเดินมืดกำแพงสีดำ
บรรยากาศวางเวงวางเวง

ห้อยต้องแต่งแบบนี้เนี่ยใครมันจะไปกลัวล่ะครับเนี่ย
กลายเป็นบ้านผีสิงที่ดูมุ้งมิ้งตะมูตะมิที่สุดในโลกแล้วล่ะครับ
คุณผู้ชมครับเคยเป็นกันไหมเวลาจะขอเงินคุณพ่อแต่ละทีเนี่ย
มันแสนยากแสนเย็นวันนี้เนี่ยเราก็เลยมีเทคนิคเล็กมาฝากกัน
จะใช้วิธีแบบไหนไปดูกันเลยครับ
วิธีแบบไหนไปดูกันเล็ก

วิธีแบบไหนไปดูกันเล็ก
นั่น
ง วางแผนมาซะ

ครับ
วิธีแบบไหนไปดูกันเล็ก
มาดูความน่ารักของสัตว์สองตัวที่ต่างสายพันธุ์กันหน่อยครับโดยเฉพาะเจ้าลิงจ๋อที่ขึ้นชื่อในเรื่องของความกวนแต่มากวนแบบนี้เนี่ยจะโดนอะไรไหมล่ะครับเนี่ย
ยั่วโมโหได้เก่ง

นาดมีโซ่ล่ามอยู่ก็ยังจะไป

ครับเจ้าลิง
เรื่องราวของ
สัตว์น่ารักยังไม่หมด

แล้วพี่สุนัขเขา

ครับ ก็นั่นแหละ

ด้วยกันแต่พี่สุนัขแกคง
ง่วงนั่นแหละครับ เลยใช้

ไงบ้างนะ โอ้โห
คือถ้า สุนัขพูดภา

คงบอกว่า ไป รำคาญ